มาดูอีกหนึ่งข่าวเช้านะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นข่าวเช้าในวงการแม่พิมพ์ของชาติด้วย
กรณีที่ครูสองคนเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันในจังหวัดอำนาจเจริญ
มีสามีคนเดียวกันคนหนึ่งเป็นเมียหลวง

เมียน้อยไปทำร้ายร่างกายเมียหลวงจนได้รับบาดเจ็บ
เรื่องนี้เนี่ยนักเรียนในโรงเรียนบอกว่าโอ้โหรับไม่ได้จริง
มีการโพสต์ออกมาเยอะว่าเราไม่เอาคุณครูที่เป็นเมียน้อย
ใช่ค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยรายงานข่าวบอกว่า
สัปดาห์หน้าเด็กนักเรียนจะรวมตัวกัน
ขับไล่คุณครูทั้งสองคนออกจากโรงเรียน

อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวก็มีการตั้งคณะกรรมการ

ส่วนอาการของเมียหลวงตอนนี้ดีขึ้น
ก็เลยเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
กรณีที่ครูเมียหลวงถูกครูเมียน้อย
ซึ่งอยู่โรงเรียนเดียวกันทำร้ายร่างกาย
จนเป็นข่าวโด่งดังในโซเชียลนะคะ
มีทั้งภาพมีทั้งข้อความปรากฏออกมา
ล่าสุดตอนนี้อาการเมียหลวงเริ่มดีขึ้น
สามารถเดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองอำนาจเจริญเพิ่มเติมได้แล้ว

เมียหลวงได้เดินทางเข้าไปแจ้งความ
ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจตรีสุภาพจันแดงสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรอำนาจเจริญบอกว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคู่กรณี
เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงสอบปากคำผู้เสียหาย

รวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และที่สำคัญค่ะต้องรอผลตรวจและความเห็นจากทีมแพทย์
จึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ก่อเหตุได้
ด้านครูผู้บาดเจ็บค่ะก็ปฏิเสธแล้วค่ะ

พูดเพียงสั้นบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม
ทั้งเรื่องของร่างกายทั้งเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก
ขอเวลาสักพักเดี๋ยวจะออกมาพูดเรื่องนี้
แล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนต้นสังกัดของครูทั้งสองคนนะคะ
รับว่าเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
ขณะนี้ก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
เดี๋ยวต้องรอบอกว่าผลจะออกมาไม่เกินเจ็ดวันค่ะ